สักครู่ที่ให้ดูเอาไว้ภาพของกลุ่มวัยรุ่นที่มารวมตัวกันที่ชายหาด
เป็นหาดวรรณภาที่จังหวัดชนบุรี
สาเหตุที่เขามานั่งกินดื่มรวมตัวกันก็เพราะสถานบริการและห้างมันปิด

หลังจากที่รัฐบาลมีนโยบายป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด
สิบเก้า เพราะว่าพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ออกคำสั่งปิดสถานบริการห้างสรรพสินค้าและกิจการอีกหลายแห่ง
ขอให้คนไทยงดการเดินทางออกจากบ้านเนี่ยนะคะ
แต่ปรากฏว่าภาพนี้ค้านกับนโยบายหมดเลย
กลายเป็นว่าวัยรุ่นไปแห่รวมตัวกันที่ริมหาดวรรณภาที่จังหวัดชนบุรีจำนวนมาก
จับกลุ่มดื่มสุราอาหารกินกันอย่างเพลินเลยค่ะ
ผู้ที่โพสต์ภาพนี้บอกว่าประกาศปิดผับปิดห้าง
แต่กลายเป็นวัยรุ่นมารวมกันที่นี่จะเอายังไงดีท่านผู้มีอำนาจ
แล้วก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลกันล่ะค่ะ
โดยเฉพาะประเด็นนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่า
มาตรการในการป้องกันนี่คือเป็นศูนย์เลยไม่ได้ผลเลยนะคะ
สำหรับประเทศที่มีการแพร่ระบาดอย่างหนักอย่างอิตาลีหรือสเปนเนี่ย
คือเข้มงวดมากนะถ้าหากว่าทำผิดฝ่าฝืนแบบนี้เนี่ย
โดนจับกุมดำเนินคดีเลยค่ะ